ดูท่าทีของทางรัฐบาลแล้วก็นายมนตรีหน่อยนะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีนะครับ
ได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอกนะครับ
กลุ่มประชาชนนิสิตนักศึกษานะครับ
โดยนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายมนตรี
ออกมาระบุว่าพลเอกประยุทธ์มีความเป็นห่วงนะครับแล้วก็ห่วงใยทุกฝ่าย
เข้าใจว่าความเห็นต่างเป็นเรื่องปกติของการเมือง
จึงต้องเปิดโอกาสให้เยาวชนคนหนุ่มสาวได้แสดงออกอย่างเต็มที่

แต่ต้องไม่เกินเลยกรอบของกฎหมายและไม่กระทบต่อสิทธิของผู้อื่น
ซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก
จึงมีนโยบายให้ส่งเสริมกระบวนการสร้างความเข้าใจให้ตรงกัน
ให้ลดช่องว่างทางความคิดระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่
เสริมสร้างความรักและความสามัคคี
ในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศไปข้างหน้า

โดยคนไทยทุกรุ่นต้องร่วมกันสร้างชาติไทยไปด้วยกัน

และนายมนตรีนะครับก็มอบนโยบายให้ครม.ไปดำเนินการเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมด้วยนะครับ
พร้อมกับย้ำว่าจะเปิดโอกาสให้กับเยาวชนคนหนุ่มสาวได้แสดงออกอย่างเต็มที่
แต่ก็ให้เจ้าหน้าที่ดูแลให้เกิดความเรียบร้อยให้มากที่สุดนะฮะ
อยากให้คุณผู้ชมอยู่กับเราต่อเนื่องตลอดทั้งรายการนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีการรายงานบรรยากาศสดที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยเข้ามาเป็นระยะระยะในทุกช่วงเบรกของเราเลยนะคะ